ข่าวนี้เป็นข่าวที่ชาวบ้านสลดใจเลย
เมื่อไปเห็นภาพของแมวตายหมู่เพราะถูกหมาหมู่กัด
คือมีคนใจร้ายเนี่ยเอาแมว สามสิบหก ตัวไปปล่อยไว้ที่วัดคุณ
ยกใส่กรงยกใส่รังไปปล่อยไว้ที่วัด
จากนั้นแมวทั้งหมด สามสิบหก ตัวเนี่ย
เมื่ออยู่ในวัดแต่ถูกหมาเจ้าถิ่นซึ่งเป็นหมาที่ถูกทิ้งไว้ในวัดเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
รุมกัดจนแมวตายไป สามสิบสาม ตัวคุณ
อีกสามตัวเนี่ยโอ้โหหนีหลบไปอยู่บนต้นไม้ไปอยู่ใต้ซอกอาคาร
ไปอยู่พงหญ้าไม่กล้าออกมานะครับ
ชาวบ้านมาเห็นภาพแมวโดนหมากัดแบบนี้ตายหมู่แบบนี้สลดใจเลยนะฮะ
นี่แหละครับกลุ่มชาวบ้านที่อยู่บริเวณหน้าวัดทุ่งงายอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็ช่วยกันนำซากแมว สามสิบสาม ตัวใส่รถสำล้อพ่วงข้าง
นำไปฝังไว้ในสุสานของหมู่บ้าน
เพราะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้แมวตายหมู่แบบนี้
ชาวบ้านบอกโอ้โหมันสะเทือนใจจริง
และจากการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณหน้าวัด
พบรถกระบะต้องสงสัยนี่แหละครับ
เพราะว่ารถคันนี้น่าจะขนแมวใส่กรงเหล็กแล้วก็ใส่กล่องกระดาษมา
แล้วแอบมาปล่อยทิ้งไว้ในวัดช่วงตีสามของวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
จนทำให้ฝูงสุนัขเจ้าถิ่นซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ ตัว
รุมกัดจนแมว สามสิบสาม ตัวตาย เหลือรอดเพียง สาม ตัว
ที่สามตัวนั้นยังอยู่ในอาการตื่นตกใจอยู่เลยนะฮะ
ชาวบ้านก็ต้องเห็นซากแมวก็ต้องช่วยเอาไปฝังนะคุณ
ใครจะทนไหวเห็นซากแมวเยอะขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ขุดหลุมฝังกันในป่าเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านยังหาบรือกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อเตรียมแจ้งความต่อตำรวจ
เพื่อให้สืบสวนและเอาผิดกับคนใจร้ายที่นำแมวมาทิ้งไว้ที่วัด
คาดว่าน่าจะเป็นแมวที่มีการเลี้ยงรวมกันไว้มาก
ในพื้นที่ใดที่หนึ่งของอำเภอหัดใหญ่
แต่เลี้ยงไม่ไหวก็เลยแอบนำใส่รถกระบะ
แล้วมาปล่อยทิ้งไว้ในวัดทุ่งงายแห่งนี้นะครับ
กลายเป็นการทำบาปหนักเลยนะคุณ
ชีวิตตายไปตอนแรกกะจะให้มาวัดให้วัดมาเลี้ยง